สวัสดีครับติดตามกันต่อกับข่าวเศรษฐกิจยามเช้า

ใครต้องการจะไปช้อปปิ้งไปหาซื้อสินค้าหรือว่าต้องการจะหาไอเดีย
ในการประกอบธุรกิจคุณผู้ชมห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาด
เนื่องจากว่ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่ผ่านมานั้นก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ
ในการจัดงานแสดงสินค้าเพื่อเป็นการตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคมาอย่างต่อเนื่องครับ
ในปีนี้ครับมีการยกระดับการจัดงานแสดงสินค้าด้วยการรวม สาม งานใหญ่เอาไว้ด้วยกัน
ภายใต้ชื่องานว่าสไตล์นั่นเองนะครับ
งานนี้มีความน่าตื่นตาตื่นใจมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมไปแล้วจะได้อะไรกลับมาบ้าง
วันนี้ผมได้รับเกียรติมาพูดคุยกันครับกับคุณจันทิรายิมเรวัตวิวัฒน์รัฐนะครับ
ท่านเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมานั่งอยู่กับผมในสตูของเราแล้วนะครับ

งานที่มีชื่อว่าสไตล์ที่บอกว่ารวมสามงานใหญ่มาไว้ด้วยกัน
ความเป็นมาเป็นไปของงานนี้เราทำไมถึงเอาสามงานใหญ่มารวมไว้เป็นงานเดียวกันครับ
เพราะว่างานนี้นะคะตอนนี้เนี่ยเอาภารกิจก่อนนะคะของทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
นี้งานเนี่ยเอ่อสินค้าที่เป็นหมวดที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์นะคะพวกแฟชั่น ของใช้ในบ้านเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆครับ
ซึ่งเราเคยเดิมเราจัดแยกอยู่สามงาน
คืองาน BIFF เป็นงานแฟชั่น นะคะงาน TIFF เป็นงานเฟอร์นิเจอร์ ครับ
แล้วก็ Big and บี ไอ เอส ซึ่งเป็นของแต่งบ้านของใช้ในบ้าน
ก็เลยมารวมกันเพราะเป็นหมวดไลฟ์สไตล์ค่ะ
การซื้อของผู้ซื้อจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะนิยมซื้อแบบนี้นะคะก็ตามเทรนด์
แล้วก็เป็นงานที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ย
ได้เป็นเวทีที่ จะเจรจาการค้าไปต่างประเทศนะคะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยแล้วเราก็จะมี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เป็นวันเจรจาธุรกิจนะคะ
สมมติถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ทำธุรกิจนะคะ
จะมา sourcing หา สินค้าใหม่ๆไปขายนะคะใน ธุรกิจของท่านในเมืองไทยครับอืม
อะไรก็ตามเนี่ยก็มาสามวันแรกได้
พอสองวันหลังนะคะ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเปิดให้ประชาชนทั่วไป ครับ
จะได้เห็นว่าสินค้าไทยพัฒนาไปขนาดไหน

แล้วก็หลายสินค้าเลยเนี่ยไม่เคยมีออกที่ไหนมาก่อน
เพราะว่าเราพัฒนามากับกรมนะคะก็จะเห็นสินค้าใหม่เยอะด้วยค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะสามวันแรก สิบเจ็ด
เป้าหมายเราตั้งเอาไว้เนี่ยคนกลุ่มไหนหรือว่าเราอยากจะให้ใครไปร่วมงานนี้มากที่สุดครับท่านครับ
ค่ะก็สามวันแรกก็คงเป็นนักธุรกิจนะคะ
หรือว่าคนที่อยากจะทำธุรกิจแล้วก็อยากจะไปหาแรงบันดาลใจ นะคะ ครับ
หรือว่าไปดูแนวโน้มเพราะว่าในงานเนี่ย
เราจะมีทั้งสัมมนาแล้วก็มีส่วนนิทัศกาล
ให้เห็นแนวโน้มของตลาดนะคะ
จะได้นำไปพัฒนาเป็นไอเดียพัฒนาสินค้าได้นะคะ
แล้วเราก็มีการมองตลาดนี่ไม่ใช่ว่าเป็นแค่เฉพาะสินค้าหรือเฉพาะตลาด

หรือว่าสินค้าที่เจาะหมวดพวกกลุ่มโรงแรม
พวกโปรเจกต์อะไรต่างนะคะ

เนื่องจากว่าเป็นวันที่ใกล้วันสำคัญของของเรานะคะ
ของไทยเราเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด นะคะครับ

จะสอนการทำดอกไม้จันทร์จากย่าแฝก

ในการนำหญ้าแฝกมาใช้ประโยชน์นะคะ ครับ
แล้วก็จะมีร้านของร้านพัดพัดนะคะซึ่ง เป็นแบรนด์ของท่านนะคะ อืม
ก็จะมีสินค้าจากโครงการพระราชดำริมาจำหน่ายด้วย
นอกจากไปช้อปปิ้งแล้วยังได้ร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์

ทีนี้ในส่วนของผู้ประกอบการ
เรามีบริการให้อะไรกับผู้ซื้อผู้นำเข้าบ้างไหมครับในงาน
ถ้าหากว่าอยากจะหาสินค้าอะไรเนี่ย
เราก็มีหน่วยให้บริการสามารถไปสอบถามได้นะคะ
แล้วก็ถ้าหากว่าจะส่งของไปต่างประเทศ
แล้วก็ถ้าอยากจะสนใจสอบถามอะไรทั่วไป
เกี่ยวกับการส่งออกเกี่ยวกับการทำธุรกิจระหว่างประเทศ
เราก็มีหน่วยงานที่จะให้คำปรึกษา

ก็จะเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในต่างประเทศ

แล้วก็มีผู้ซื้อจากต่างประเทศนะคะ

เล่าให้ฟังว่าเทรนด์ในตลาดเป็นยังไง

เพื่อที่เราจะได้ทำให้ตรงกับความต้องการของ ตลาดครับ
เราก็มีจากสำนักงานต่างประเทศเราทั่วโลกเนี่ยนะคะ
เราก็มีเข้ามาแล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำด้วยนะคะ
ท่านที่สนใจทำธุรกิจต่างประเทศ
ก็สามารถมาฟังสัมมนาได้ค่ะ

สินค้าที่มาขายในงานลดราคาหรือเปล่า

เพราะว่าส่งออกแต่ ก็จะมีโอกาสได้ทดลองใช้นะ คะจากงานนี้ค่ะอ๋อ ครับ

ไปได้เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่บ้างครับเชิญเลยครับ
วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ เป็นวันเจรจาธุรกิจค่ะ ครับ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้นะคะ
จัดที่ไบเทคบางนานะคะ ครับ
คุณผู้ชมนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ใครต้องการสินค้าหลากหลายสไตล์นะครับ
ตั้งแต่ใช้กับตัวเราหรือว่าไปแต่งบ้านก็ดีเนี่ย
ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศครับ

ย้ำถ้าต้องการจะไปเจรจาธุรกิจ
ไปนี้ได้ครบทุกอย่างอย่างแน่นอนคุณผู้ชมครับ

ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ
คุณจันทิรายิมเรวัตวิวัตรัฐ